ท่านผู้ชมครับดูตรงนี้หน่อยขึ้นอยู่กับความเชื่อความศรัทธานะฮะ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่ว่าลูกศิษย์ลูกหาเนี่ย
เขาเคารพสัทธาหลวงปู่นนท์แห่งสำนักสงเขาพรานทูบ
ท่านเป็นพระชื่อดังอายุเก้าสิบเอ็ดปีแล้ว
เป็นเจ้าสำนักสงฆ์ลูกศิษย์ลูกหาบอกว่าโอ้โห
ท่านวิชาอาคมแก่กล้ามากประหลัดขิกนะ
ท่านสามารถเสกเสกแล้วมันแบบกระดุกกระดิกดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊ก
อยู่บนมือได้เลยเดี๋ยวไปดูนะฮะ
อ่านี่ฮะหลังจากที่หลวงปู่นนท์ท่านบริกรรมคาถาเข้าไปเนี่ย
ประหลัดขิกกองเนี่ยที่อยู่บนมือท่านเนี่ยมันเคลื่อนไหวเองได้
ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะฮะคลิปนี้มีผู้ใช้ติ๊กต๊อก
โพสต์เอาไว้นะครับหลวงปู่นนท์พระครูสังครักษ์นนท์
จนันทวิโรเจ้าสำนักสงฆ์เขาพานทูบ
ที่ตะมนทัพใต้อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคิริขัน
ท่านอายุเก้าสิบเอ็ดปีแล้วนะบริกรรมคาถาปลุกเสกประหลัดขิก
อุ้งมือนะฮะแล้วมันดิ้นได้นี่ครับ
ก่อนจะตกลงไปในถาดรองที่อยู่ด้านล่าง คือลูกศิษย์ลูกหาก็แชร์ไปกันเยอะมากนะ
ชาวบ้านก็เลื่อมสายศรัทธาหลวงปู่นนท์กันเยอะมากบอกว่านี่แหละ
คาถาอาคมของหลวงปู่นะฮะ แต่ก็มีคนตั้งข้อสังเกตนั่นแหละ ค่ะ
ว่าเออแหมมันช่วงท่านขยับมืออะไรมันก็ดิ้นได้หรือเปล่า
อะไรประมาณอย่างเนี้ยนะฮะ วันนี้เราก็เลยไป คุยกับหลวงปู่นนท์หน่อยนะครับ
นี่ฮะก็ขออนุญาตหลวงปู่ท่านนะ นี่ฮะ คือหลวงปู่นนท์ท่านบอกว่า
โอ้โหเรื่องนี้มันก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคลนะ
หลวงปู่ไม่เคยชักชวนใครให้มาบูชาประหลัดขิก
ทำขึ้นมาก็เพื่อแจกลูกศิษย์เท่านั้นให้ไปพกติดตัว
หลายคนได้ไปบอกชีวิตก็ดีขึ้นทำอะไรไม่ติดขัด
ก็เลยมีลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยมาเช่าบูชาประหลัดขิก
ที่สำนักสงเขาพรานทูบกันเป็นจำนวนมาก
นี่แต่ละวันก็มากันเยอะเลย ของวิเศษอะไรต่างนานาเนี่ย
หลวงปู่นนท์บอกว่าโอ้โหไม่ใช่อะไรหรอก
หลัดขิกที่ทำขึ้นมาเนี่ยมันก็ วัตถุมงคลที่ทำมาจากไม้ธรรมดานี่แหละ
มันก็ขึ้นอยู่กับจิตใจของคนนำไปบูชา
ทีมข่าวของเราก็เลยถามว่าเออที่มาของคลิปประหลัดขิก
ที่แบบมันขยับบนมือได้เนี่ยหลวงปู่มันมาจากวิชาอาคมอะไรของหลวงปู่จริงหรือเปล่า
หลวงปู่ก็คือท่านก็บอกแบบติดตลกหน่อยนะท่านบอกว่ามันก็แล้วแต่คนจะเชื่อ
ตอนนี้หลวงปู่เนี่ยยังท่องคาถาได้แต่ประหลัดขิกมันจะขยับหรือเปล่า
หลวงปู่ก็ไม่รู้นะแล้วท่านก็ลองกำเอาไว้ในมือสิบอันแล้วบริกรรมคาถาให้ดู
นามะทั้งหลาย อาจารยะพึงหมายให้มาเกิดเป็นโลอุ อุโลมาโลมชยเต สิงคาลิกาสลิกามุตตังมัตเกลุงคันเตะเหนืออาการสามสิบสอง ขาดไม่ได้ ดินน้ำลมไฟขาดไม่ได้ นะมะพาชา
นี่ฮะหลวงปู่บอกคาถานี่หลวงปู่ยังจำได้
แต่บริกรรมคาถาไปเนี่ยเดี๋ยวนี้แบบบางทีก็
พลังวางชาเรี่ยวแรงมันก็ไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะฮะ
ฟังหลวงปู่หน่อยนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ก็สุดแท้ฮะ ใครจะเอาไปนะ เพราะใครจะห่วงให้ก็ห้ามขาย
ให้เขาไปขายข้าวขายของให้ของแก้วเขาจะมีความสุข
ไม่ใช่ว่าโกหกหลอกลวง นะแต่โกหกหลอกลวงนะ
มาขายของขายของมาเป๊ะได้มันคือเรือเรือ ตกโตแต่ห้า
พวกนี้เขามาเขามาแอบอ้างครับ
เขาลักษณะว่ามาแอบอ้างแบบของหลวงปู่บางทีเอาเอาคลิปไปใช่ไหมครับเอาคลิปไป
มาถ่ายหลวงปู่ท่านท่านถ่ายท่านท่านเสกจริงแต่ที่ที่เหลือล่ะ
เราก็ไม่รู้จริงไหมครับเราไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่า
ที่เหลือจะเสกไหมหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราก็มันมันต้องดูครับ
หรือว่าถ้าเป็นไปได้อยากจะให้มาบูชาที่วัด หรือว่าถ้าผ่านเจ้าหน้าที่วัด
ก็จะดีครับเพราะว่าถ้าผ่านเจ้าหน้าที่วัดไม่มีบวก
มีบวกค่าจะส่งอย่างเดียวอย่างอื่นไม่มีก็ไม่มีค่าบวก
หนึ่งร้อยก็คือหนึ่งร้อยบาท คุณรังสรรค์บอกว่าคลิปที่เห็นเนี่ย
ประหลัดขิกมันขยับได้อะไรได้เนี่ย
สิบกว่าปีแล้ว คลิปเก่านะคือเชื่อว่าคงจะมีคนไม่หวังดีเนี่ย ค่ะ
แอบเอาไปทำเอาไปเผยแพร่แล้วก็ไปแอบอ้างว่าตัวเองเนี่ย
มีประหลัดขิกของหลวงปู่นนท์อยู่อ่าซึ่งถ้าใครอยากได้ของแท้แท้เนี่ย
ขอให้มาที่สำนักสงฆ์จะดีกว่านี่ลูกศิษย์ฝากบอกนะครับ
หลวงปู่นนท์ท่านเป็นสิทธิ์ร่วมสำนักเดียวกับหลวงพ่อยิทธิ์นะฮะ
เกจิชื่อดังแห่งวัดหนองจอกที่กุยบุรีประจวบคิริขัน
ผู้ปลุกเสกประหลัดขิกอันเรื่องชื่อนะ
ทีมข่าวได้คุยกับหลวงปู่นนท์เนี่ยทำให้ทราบว่าท่านก็ใช้คาถาเดียวกับ
หลวงพ่อยิทธิ์วัดหนองจอกแล้วฮะนี่คาถาที่หลวงปู่ท่านท่องเมื่อสักครู่นะครับ
ท่านผู้ชมครับ ตามหน้าจอลักษณะแบบนี้นะฮะ
แต่หลวงปู่บอกโอ้โหตอนนี้ก็ยังจำคาถาได้นั่นแหละ
แต่ว่าเรี่ยวแรงมันก็ถดถอยไปอายุเก้าสิบเอ็ดแล้ว ครับอืมค่ะ